สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมได้ผ่านตาคดีนี้ใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าผ่านตาตอนคำพิพากษาออกนะคะได้ผ่านตาใช่ไหมคะ
แล้วถ้าอ่านแบบขมวดสั้นเร็วเนี่ย
ก็คือสรุปได้ว่าคุณป้าที่ไปทำลายรถเขาเนี่ยผิดจริงนะคะ
ผิดจริงแล้วสารท่านก็พิพากษาลงโทษทั้งปรับเป็นเงินด้วย
แล้วก็มีโทษจำคุกด้วยภาพข่าวคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
แล้วก็ถ้าจำได้ตอนที่ภาพข่าวออกมารายงานข่าวแรก
โอ้โหคุณป้าสองสามท่านนี่ไม่เหลือพื้นที่ยืนเลยนะคะ
โดนวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงแล้วก็ มันก็จะมีคำที่เราใช้ในทางลบอยู่แล้วนะคะ
ก็จะเรียกว่ามนุษย์ป้ามนุษย์ป้าคือคำพวกนี้เนี่ยถูกสาดออกมาเต็ม
แต่เมื่อตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วอธิบายเป็นฉากฉากถึงได้รู้ว่า
โอ้โห ชีวิตทนมาขนาดนี้เลยนะกว่าจะมาถึงช็อตทั้งเสียม ทั้งขวานที่ว่านี้นะคะ
วันนี้เราจะคุยกันหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้ว
จริงกรณีเรื่องของผู้หญิงเจ้าของรถที่จอดขวางหน้าบ้านเนี่ยก็ออกมาแล้วนะคะ
วันนี้จะคุยคู่กันไปเลยส่วนสำนวนอื่นอื่นที่ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพอเขตนะคะ
สำนักงานเขตหรือว่าตลาดอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยแตะ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นสองสำนวนที่ว่านี้ระหว่างรถกับทุบรถเนี่ยน่าสนใจ
คุณป้ากำลังมาขออนุญาตเรียกคุณป้าแบบนี้ในรถในในรายข่าวเลยนะคะ
แต่หนึ่งท่านมานั่งกับเราแล้วนะคะรถติดค่ะตรงวิภาวดีตอนนี้
ทนายอนัญชัยชายเดชสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
โอ้โหคือดนตรีที่ไทยรัฐทีวีทำมาก็บู้มาก
เพราะจริงภาพข่าวนี้ดูกี่ทีก็รู้สึกว่าเดือด
แล้วจริงคุณป้าก็เดือดนั่นแหละใช่ไหมคะ
ก็เข้ากับคอนเซ็ปต์ที่ศาลมีคำวินิจฉัยเอาพฤติกรรมแห่งคดีว่า
โกรธเครียดสะสม เอ๊ะตกลงแล้วอย่างอย่างนี้เนี่ยนะคะ
เข้ารักษณะว่าที่คุณป้า ทำไปเนี่ยคือบันดาลโทษะป่ะคะ
คือเนี่ยเขาชอบพูดอย่างนี้บันดาลโทษะบันดาลโทษะ

คือสารวินิจฉัยว่าไม่เข้าบันดาลโทษะ อ้าวเหรอ
ครับห้ามไม่เข้า ไม่เข้าแล้วไปออกเป็นไงคะ
คือออกพฤติกรรมของคุณป้าที่กระทำมาทั้งหมด

คือคดีของป้าเนี่ยมันเป็นคดีที่มีอัตราโทษไม่สูง
ถ้าหากว่ามีการรับสารภาพเลยนะครับสารจะพิพากษาได้เลย
ว่ากระทำความผิดจริงและลดโทษให้กึ่งหนึ่งเลย

แล้วก็คำพิพากษาเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่า
พฤติกรรมของคุณป้าเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้าง
มันจะไม่มีการนำเสนอสู่ศาลหรือต่อสาธารณชนเลย
ประชาชนจะไม่ทราบเลยเพราะว่า พอส่งฟ้องปุ๊บ
รับสารภาพปั๊บสารพิพากษาได้เลย
วันนั้นได้เลยครับหรือว่าอีกสักครึ่งเดือนก็ได้นะครับ
มันจะไม่รู้เลยว่าคำพิพากษาจะไม่ออกมาในลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวนะคะคือการที่มีประวัติความเป็นมาสั่งสม
ว่าโดนอะไรอย่างไรมาบ้างมีผลมีผลในคำตัดสินที่สารท่านตัดสินมา ถ้าป้า
ถ้าป้าทั้งสองนี่นะครับ เป็นบุคคลธรรมดา
ไม่มีการต่อสู้ในเรื่องของตลาด
ไม่มีการต่อสู้หรือว่าไม่มีการมีบันทึกภาพบันทึกเสียง
วีดีโอภาพถ่ายการจอดรถขวางทั้งจอดทั้งรถทั้งเข็นทั้งล็อก
อะไรพวกนี้นะฮะประกอบนะครับผมไม่รับสารภาพเลย

ต่างกันครับเพราะว่าการที่เราไปสู้คดีแบบนี้ฮะ

เพราะว่าการที่เราไปสู้เนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้สำนึกในสิ่งที่เรากระทำความผิดเลย
แสดงว่าเราเนี่ยเป็นโจรผู้ร้ายเป็นอันตภัณฑ์

นี่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะ บุคคลอื่นนะครับ
เอางี้นะคะถ้าเราตัดตอนดูแค่ภาพข่าวตอนทุบรถ

นายอนัญชัยกำลังจะบอกว่าถ้าดูแค่ตอนทุบตอนทำลายรถเขาเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยรับสารภาพดีกว่า
ดีกว่า เยอะมากเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตหรอกครับว่า ดีกว่า
การที่เราสู้คดีเนี่ย ศาลอาจจะสั่งจำคุก สองเดือนแล้วเข้าเรือนจำเลยนะ

คือก็สารภาพให้เสร็จสับไปเลยว่าใช่ทำทำจริง
แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับสารภาพเพื่อให้ได้ลดโทษ

สารอาจจะจำก็ได้ลดก็ได้รอก็ได้

แต่ทนายอนัญชัยเรียกว่าเสี่ยง
เสี่ยงครับ เรียกว่าเสี่ยงเพราะมันออกแบบจำคุกเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
คือมันมีนักกฎหมายบางคนนี่นะครับมาตำหนิติเตียนผมนะฮะ

ก็ดูว่า คือเขาบอกว่าเนี่ยการที่ ผมสู้ในลักษณะแบบนี้
เป็นการที่เอาลูกความไปเสี่ยงนะครับ

แต่เขาไม่รู้หรอกว่าคุณป้าเนี่ยแกมีเสบียงเยอะ

ที่แกต่อสู้มาทั้งเจ็ดปีเกือบสิบปีเนี่ยนะฮะในศาลปกครองเนี่ย
ซึ่งเราอ่านคำคำพิพากษาของศาลปกครองมาเนี่ยครับ
สารปกครองใช้คำว่า ป้าทั้งสองเนี่ยต้องช่วยเหลือตนเองนะ
และป้องกันสิทธิ์ของตนนะครับโดยชอบ

พอเรามาดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็ดี

แสดงว่าคุณป้าเนี่ยเขาต่อสู้มาโดยตลอดนะครับ
กับสิ่งที่เขาถูกกระทำคือจอดรถขวางหน้าบ้าน

สาดไฟส่องเข้าไปในบ้าน

เอาของสกปรกเครื่องเข้าไปในบ้านนะครับ
แล้วก็รำคาญเสียงนะรำคาญกลิ่นนะครับ
สารพัดสารเพเลยครับ มันเกิดขึ้นกับอืม
เรามีเขาเรียกว่ามีเครื่องมือในการที่จะนำเสนอสาร

มีที่มาว่าทำไมถึงอยู่ดีเกิดช็อตรุนแรงนี้
ใช่ครับผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดา
ไปทุบรถเขาผมไม่สู้นะครับ

รับสารภาพเลยอย่างน้อยเนี่ย

แต่ถ้าเราวางเงินเขาไม่รับใช่ไหมวางเงินปั๊บ

แต่แต่ที่ทนายอนัญชัยบอกว่าให้
อย่างนี้เท่ากับว่าทนายแนะนำให้สู้อย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่ครับคือคดีนี้เนี่ยเรามีทีมงาน
เรามีทีมงานเราปรึกษากันแล้ว ว่าเราจะสู้แบบไหน

เรามีอาวุธไหมเรามีเครื่องมือไหมเรามีเสบียงไหม เรามี
สิ่งของที่จะปรุงให้กับผู้พิพากษา
เพื่อที่จะใช้ดุลพินิษฐ์ในการวินิจฉัยไหม
ว่าท่านจะตัดสินในตามที่เราคิดไหมเรามีครับ
เราประชุมปรึกษาหาลือกันแล้วเนี่ย
เราก็เลยออกในแนวทางที่ว่า เราต่อสู้คดี
การที่คุณป้าบอกว่ารับว่าทำนะ
รับว่าทำจริงนะแต่คุณป้าบันดาลโทษะก็ดี

นี่ถือว่าเป็นการต่อสู้คดีนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าใช้ภาษาอย่างถ้าดิฉันจะเข้าใจแบบชั้นเดียว

สารลงลงแล้วติดคุกได้เลยถ้าแพ้

แต่สารท่านไม่ได้มองว่าเป็นบันดาลโทษะ

แต่สารท่านก็ไม่ได้ลงให้ว่าบันดาลโทษะ

ส่วนอื่นที่เอาเข้าไปสู้

ผู้รับปกป้องสิทธิ์ของตนโดยชอบนี่นะฮะ

คือ เขาเรียกว่า
แพ้อย่างมีชั้นเชิง

คือในกรณีถ้าคุณป้าทั้งสองท่าน

คือมันไม่มีทางที่จะทุบไปแล้วแล้วไม่ผิดเลย

ทางออกอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมคะ ถ้าหากว่าพิพากษาว่าไม่ผิดนี่นะครับ
คนจะทุบรถกันเป็นว่าเล่นเลย

เพราะฉะนั้นการสู้ดีที่สุดเนี่ย

ถูกไหมคะ ที่เพราะฉะนั้นทนายอนัญชัยเลยกำลังจะบอกว่า ถูก

เพราะยังไงไม่มีทางที่จะไม่ผิดเลยที่ไปทุบรถเขา
อย่างนี้คืออันที่ออกมาแล้วคือดีที่สุดที่ประเมินกันเหรอคะ?

คือในการที่ผมสู้คดีนี้นะฮะ

ไม่ใช่ครับเสี่ยงในกรไหนนุพัฒน์

สารไม่เอาพฤติกรรมของคุณป้า
ในการป้องกันตัวเองโดยชอบ

แล้วมีอะไรหลายอย่างมาเนี่ย
และสารพิพากษาว่าคุณป้า

จำคุก สองเดือน

แต่ผมเลยอยากบอกกับไอ้ท่านนักกฎหมาย

ถ้าคุณไม่รู้บริบท

จะขมวดได้ว่าตกลงศาลท่านวินิจฉัยโดย

ตกลงแล้วสรุปว่าพฤติกรรมอย่างนี้

ลดโทษหนึ่งในสามนะปกติศาลไม่ลดโทษให้นะครับ เพราะว่า
การที่คุณไม่รับสารภาพที่คุณสู้มาเนี่ยศาลลงเต็มๆนะแต่นี่ลดให้หนึ่งในสามนะครับจากสามเดือนเหลือสองเดือนหมื่นแปดหรือหมื่นสองเนี่ยถือลดโทษเนี่ยเนี่ยศาลถือว่าศาลนี่เห็นใจมากเลย นะก็นี่
ต้องต้องขอขอบพระคุณ ศาลยุติธรรมด้วยนะครับ
ที่ให้ความเมตตาคุณป้าทั้งสอง

ป้าเนี่ยคือได้รับความทุกข์ทรมานใจ

แล้วคดีนี้มันก็สอนอะไรสังคมได้หลายอย่าง

คุณจะต้องใช้วิธีการมาตรการอย่างอื่นก่อน
เช่นโทรศัพท์เรียกรอตำรวจถึงนานก็ต้องรออะไรพวกนี้
ให้เรารอซึ่งป้าก็เคยทำอย่างนั้นมาโดยตลอด
แต่ตอนนี้มันฟิลขาดไง
ฟิลของป้าแกขาดเพราะขาดเสร็จเนี่ยสติแกก็ไม่ค่อยมี
ใช่ไหมเพราะว่าวันนั้นอย่าลืมนะเป็นตรุษจีนนะ
คนจีนก็ถือมากนะ วันตรุษจีนเนี่ยเขาห้ามมีเรื่องเลยนะครับ
แล้วแกจะออกไปตั้งครึ่งชั่วโมงนี่นานมากนะครับ
เพราะสารในคดีของจอดรถขวางหน้าบ้านนี่ครึ่งชั่วโมงนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมตรงนี้เนี่ย ถ้าเอาคำพิพากษาสองส่วนมาเปรียบเทียบกันนี้
ต่างกันโดยสิ้นเชิญนะ คือคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ภาพข่าวนี้มันเป็นภาพข่าวที่มันมีสีสัน
แล้วก็เรื่องราวดุเดือดในตัวเอง
แล้วมันยาวด้วยนะคะมันยาวด้วยมันเลยคลาสสิกมาก
ใช่มันเลยกินระยะในการที่จะทำให้คนวิภาควิจารณ์ได้หลายแง่หลายมุมนะคะ

เอาคร่าวนะคะที่เราจะจำเป็นเป้าใหญ่ได้ก็คือว่า
แกบีบแต่นานแล้ว อ่าแล้วพอกลับมาอ้าวดันบอกว่าได้ยินแล้ว ใช่

อันนี้ก็เป็นประโยคหนึ่งในข่าวที่แบบเอ้าเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็ที่เอาเสียมเอาขวานอะไรมาคือ
ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนแต่เป็นของที่เอาไว้ทำสวนที่บ้าน
อ่าแล้วก็เวลาแถลงข่าว
นี่แหละนี่แหละ ลากมาให้ฟังหมดเลย
คืออาวุธของคุณป้าในการสู้คดีครับ
ซึ่งผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะครับว่า

ไม่ได้เก่งชะกาดขนาดนั้นนะ

เหมือนกับว่าถ้าสู้ไปก็ชนะ

คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมเห็นลักษณะของข่าวนี้เนี่ยนะคะคือว่า มันมีหลายมุมที่สู้กัน

นี่เรายังไม่ได้มีเวลาพูดถึงในกรณีกับผอเขตนะคะกับสำนักงานเขตนะคะ
แม้กระทั่งยังไม่ได้พูดถึงสำนวนเทียบเคียงกันเลยว่าเจ้าของรถโดนอะไร

เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวก่อนนะคะตกลงแล้วคุณป้าเนี่ยคือได้ลดโทษลงมาก็ใช้เงินเขาหมื่นสอง
ที่จริงเขาไม่ได้แล้วครับประกันได้

อ่าหมื่นสองเป็นเงินนะคะแล้วก็เหลือสองเดือน
นี่ค่าปรับให้ศาลให้รัฐ
แต่ไอ้ห้าที่จริงอะคดีนี้เนี่ยค่าเสียหายแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเศษ

แต่ว่าเราวางไว้ห้าหมื่นแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ห้าหมื่นเนี่ย ชำระไปสามหมื่นเจ็ดอีกหมื่นกว่าแล้วก็กลับ
แล้วก็โทษจำคุกเนี่ยคือเหลือสองเดือนโดย
โทษจำคุกสองเดือนครับหนึ่งในสามรอลงอาญาสองปี

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากลับกันนะคะ
ผู้เสียหายทรัพย์สินเนี่ยก็คือเจ้าของรถ
ซึ่งคดีจบไปก่อนหน้านี้แล้วคือตัดสินไปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
แล้วเดี๋ยวคุณป้าน่าจะมาทันค่ะคุณผู้ชมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะมาแล้วรถติดจริงค่ะแล้วเหลือเวลาน้อยด้วยวันศุกร์นะคะ
คุณป้ารัตนชัดแสงหยกตรการนะคะและคุณป้าบุญศรีแสงหยกตรการ

นัญชัยมาตลอดนะคะว่าวิธีการมองมุมกฎหมายใดก็แล้วแต่

รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงออกแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่า
สิ่งที่เราทำนั้นมันก็ผิดนะฮะ

แต่ว่าเราไปทำให้เขาเสียทรัพย์เสียหาย

ทนมาตั้งหลายปีนะระเบิดออกมาครั้งเดียวทำไมผิด

แต่ว่าคือได้แสดงออกถึงความเดือดร้อนในครั้งนั้น
แต่เราก็ต้องยอมรับผิดในสิ่งที่เรากระทำ

แล้วก็สังคมและบ้านเมืองจะได้เดินต่อไป
และประชาชนจะได้เคารพกฎหมายด้วยนะฮะ

คดีห่วงสังคมไปอีกนะคะคุณป้า
รู้สึกยังไงคะโอ้นี่สายกฎหมายเลยนะ
คืออ่านจนแทบจะเป็นทนายเองแล้ว
รู้สึกยังไงคะกับผลการตัดสินที่ออกมานะคะ
เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ว่าเราก็ยอมรับว่าเราสู้มาโดยสายกฎหมายโดยเฉพาะ
ในฐานะประชาชนที่ไม่ใช่นักกฎหมาย คือเราดำเนินไปตามกฎหมาย ค่ะ
คือฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานของรัฐ เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นเราก็ ป้องกันสิทธิ์ของเราโดยคิดว่าเป็นการป้องกันสิทธิ์โดยชอบธรรมเพราะเราอยู่ในพื้นที่เพื่ออยู่อาศัย ค่ะ
กับเจ้าของรถซึ่งมาจอดขวางหน้าบ้านเขาเนี่ยต่างกันยังไงคะ
คือครับ คือคดีของคุณรัชนีกรเนี่ยนะฮะ
สารไม่ได้เอาพฤติกรรมของคดีมาวินิจฉัยเลยนะครับ
วินิจฉัยเลยว่า เอ่อเห็นว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดจริงนะครับ
แล้วก็ไม่เคยกระทำผิดมาก่อนนะฮะให้กับตัวพลเมืองดี
แล้วก็ลดโทษให้แต่คุณป้าไม่ใช่นะครับคุณป้าสู้คดีเหมือนกัน
แต่สารเห็นว่าพฤติกรรมแห่งคดีของคุณป้าเนี่ยเป็นการเครียดสะสมโกรธมาเป็นเวลานาน
ที่ว่าจอดรถขวางหน้าบ้านพวกนี้นะครับและที่สำคัญคุณป้าเนี่ยได้บรรเทาความเสียหายวางเงิน ห้าหมื่น บาท
เพื่อความเสียหายที่แท้จริงสองคุณป้าเนี่ยได้ไม่เคยการศึกมาก่อนจึงลดโทษให้หนึ่งในสามนะ
แต่เขาไม่ลดนะแต่เราลดโทษหนึ่งสามเพราะฉะนั้นการเอาโทษสองอันมาเปรียบเทียบว่าหนักเบาไม่ได้
คือเทียบตัวเลขไม่ได้ เราเราต้องเอาคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาล มาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ศาลท่านเห็นใจคุณป้าเห็นใจจริงๆ แล้วคุณป้าเนี่ยต้องการอย่างนี้จริงๆเพราะ ว่าถ้าหากคุณป้ารับสารภาพ อ่า อ่า
ณวันนั้นวันนี้จะไม่มีคำว่าเครียดสะสมโกรธสะสม แค่ว่าพอพิพากษาพอรับสารภาพพิพากษาได้เลย
สิ่งที่คุณป้าต้องการร้องความเป็นธรรมเนี่ยก็จะไม่เกิด ถูก เอ๊ะมีการสืบกันในศาลใช่ไหมคะ
และที่สำคัญเนี่ยคุณป้าไม่ได้ดื้อแพ่งอาญานะ คุณป้าเอาเงินไปวางนะ คุณไม่รับใช่ไหมไม่เป็นไร
ฉันก็วางของคุณสามหมื่นเจ็ดฉันวางห้า คุณป้าใจถึงนะครับเพราะฉะนั้น นี่แสดงว่าคุณป้ายอมรับผิด อืมอืม
แล้วก็เอาเงินไปเยียวยาเขา ไม่ได้ว่าเอ้ยฉันไม่ผิดฉันไม่ จ่ายไม่ใช่ ถูกเพราะฉะนั้นคำพิพากษาสองอันนี่นะครับอืมคือ รู้ว่าทำไปผิด ชดใช้ มา
จึงบอกได้ว่าของเราเนี่ยนะพฤติกรรมเนี่ยศาลเห็นใจแต่มันยกความผิดไม่ได้เพราะ ว่ามันเห็นกันทั้งประเทศ อ่า
ว่าคุณป้าเองก็บอกว่าถูกแล้วเพราะทำเขาจริงใช่ไหมคะตอนที่สืบกันในศาลนี้ศาลท่านรับฟังหมดไหมคะว่าเราสู้มากี่ปีเราไปสู้กับใคร
ได้สาวให้เห็นหมดเลยไหมคะ ใช่ทราบ ราย รายละเอียดพร้อมทั้งเอาคำพิพากษาให้ท่านด้วยฮะ นะคะแล้วก็ท่านก็ได้พูดว่าเรามีการต่อสู้กันมาเ ป็นเวลาเกือบสิบปีนะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ครับอ๋อ ค่ะใช่ครับ อืม เอ๊ะในในค่ะ
ในศาลมีการลากมาหมดทุกคดีเลยใช่ไหมคะว่าไปสู้ที่ศาลไหนสู้กับ ใครร้องอะไร ใช้ กฎหมายอะไร ทนมาขนาดไหนเนี่ยได้ บันทึกเอาไว้หมดใช่ไหมคะ ตอนสืบพยานกัน ใช่ใช่ ทุก อย่างค่ะ ค่ะ ค่ะรู้สึกจะใช่ ใช่ครับครับ
ที่บ้านโดนอะไรยังไงบ้างบันทึกไว้หมดใช่ไหมคะ มีบันทึก มีบันทึก
แล้วคดีนี้อยาก จะบอกนะฮะ ในในระหว่างการสืบพยานเนี่ย ศาลสั่งห้ามนำข้อมูลเปิดเผยจนกว่าพิพากษา โดนกลั่นแกล้งอะไรไง ค่ะ
คุณป้าต้องสู้อีกกี่คดีเพื่อปกป้องสิทธิ์นี้ให้อยู่บ้านได้อย่างเป็นสุขสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมคะคุยตอนช่วงโฆษณาเมื่อสักครู่นี้
ฉันบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าอาจจะมีข่าว
อาจจะไม่มีทุบรถแต่น่าจะมีข่าวคุณป้าอีก
เพราะว่าจริงแล้วเหลืออีกเพียบเลยที่ต้องสู้
อันนี้ที่สู้ไปคือแค่กรณีเฉพาะหน้าคือตอนทุบรถกลาย

แต่ของที่ลากมาทั้งหมดที่ทนายอนัญชัยบอกเมื่อสักครู่นี้
อันนี้ยังพลุงพลังอยู่แต่เดี๋ยวอันนั้นเยอะ
ขอถามอย่างนี้ก่อนตกลงรอบบ้านที่สู้เนี่ยค่ะ
หลังจากที่เป็นข่าวตลาดมีอีกไหมคะยังอยู่ไหมคะมาไหมคะ
คือตลาดทั้งหมดเนี่ยตอนนี้หยุดทำตลาด

ยังไม่มีการลื้อโครงสร้างนะคะ
คือไม่ได้ทำตลาดแต่โครงสร้างเก่ายังอยู่

พร้อมที่จะเปิดได้ตลอดเวลา ถ้าหากศาลถ้าเราแพ้คดีสมมุติ
อ๋อตอนนี้คือแบบตื้อกันไว้อยู่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับเหมือนกับประจันหน้าเข้าหากันจะสู้กันเมื่อไหร่ไม่รู้
อันนี้คุณพ่อคุณพ่อค้าแม่ค้าอย่าพึ่งนะคะใจเย็น
เราพูดถึงกรณีถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายนะไม่ได้บอกจะขัดขวางนะคะ
แต่ทีนี้คือณตอนนี้ไม่มีไม่มีขายของไม่มีตลาด
ไม่มีตลาดแต่ยังมีอีกหนึ่งตลาดเดิมเนี่ยเขามีการทำตลาดพร้อมกับคนอื่น
ในเวลาไล่เลี่ยกัน แล้วมาเราก็ศาลก็ในขณะที่ศาลมีคำพิพากษา
ศาลก็มีคำสั่งคุ้มครอง อยู่จนกว่าคดีจะถึงที่สุดคำสั่งคุ้มครองนี้ ค่ะ

ทำทำไม่ได้ หมายถึงว่า คือตลาดที่ทำผิดกฎหมายถูก สั่ง อ้าวค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้แบบที่เปิดบ้านเรามาทุกทิศทางตอนนี้ไม่มีตลาด
เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยหน่วยงานของรัฐไปออกใบอนุญาตให้ทำการพาณิ
ในพื้นที่เพื่ออยู่อาศัย ซึ่งอยู่ตรงข้ามหน้าบ้าน เดิมเนี่ยมันเป็นตลาดล้อมบ้านเขาเป็นหนึ่งในตลาดล้อมบ้าน หนึ่งใน หนึ่งในแปดหรือหนึ่งในสิบ ค่ะอ่าเขาเป็นหนึ่งในห้า หนึ่งในเกือบสิบ นั้น เลยฮะค่ะ อ่า ถ้า นับของจริงใช่ไหมแต่ใน สำนวนเห็นชื่อแบบแค่ในสำนวนที่สู้กันนี่มีห้านะคะ มีค่ะมีกระดาษเดี๋ยวเราเรา มีภาพให้ ดู เตรียมมา เตรียม เตรียม เดี๋ยวจะมี ภาพนะให้ดูภาพให้ ดู ตลาด ล้อมบ้านเลย อ่า มีเพราะตอนตอนนั้นที่ คุณป้าบอกเราเนี่ยคือจริงๆ

เป็นพาณิชย์ ซึ่งก็เป็นการ ออกไม่ได้ครับ เพราะเป็นที่จัดสรร ออกออกไม่ได้ได้ไงคะก็ก็ออกออกใบอนุญาตก็คือออกได้แล้วสิคะ เขาเรียกว่าเขาเรียกอย่างนี้ครับ

มีการออกใบอนุญาตแต่ใบอนุญาตเนี่ยเขาออกก่อน วันเกิดเหตุการณ์วันที่สิบแปดคือที่มีการ ทุบรถ คือหก วัน เขา ออกก่อนแค่นิดเดียวเองค่ะ หกวันเขาไป
ทำเรื่องออกก่อนหกวัน แต่เราอะมาทราบว่าใบ
อนุญาตนี้ออกเนี่ยเมื่อไม่กี่อาทิตย์ สิบกว่าวัน เมื่อสิบกว่าวันนี้เองสิบกว่าวัน คือ คือรู้เขาออกมาล่วงหน้าก่อนทุบรถซึ่งทางนี้ไม่รู้เลย หกวัน หกวัน แต่ในก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาทำตลาดผิดกฎหมายทั้งหมด ที่จริงมันน่าจะฟ้องเจ้าหน้าที่เขตหนึ่งห้าเจ็ดให้เป็นให้ให้เขตหลาบมาเนี่ย คืออันนี้ยัง
ได้มีเวลาไล่เรียงนะคะว่าอีกสองสามสำนวนใหญ่ๆที่ทำมันจะลุงลังจนแตกลูกแตกหลานเป็นเท่าไหร่คือคุณผู้ชมคะขออภัยคุณป้าค่ะเวลา
ขอขมวดแบบนี้จริงไม่อยากเจอหน้ากันแล้วเพราะแปลว่าชีวิตยังเดือดร้อนนะคะแต่แต่ขอ

ตรวจสอบเนี่ยก็ทำให้ชีวิตก็อาจจะหลวมขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่า

ยังต้องไปต่อ ยังไปต่อ ซึ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย ต้องเดินต่อ
ค่ะ เอางี้ดีไหมคะ ถ้ามีอะไรติดขัดแล้วถ้าคิดว่าสื่อช่วยได้บอกสื่อ
แต่ขอให้ไม่มีอะไรติดขัดไม่ต้องมาบอกเราแปลว่าชีวิตคุณป้าจะดีกว่า
ยังไงวันนี้เวลาน้อยขอบพระคุณมากเลยที่มานะคะไม่เป็นไรค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นายนันไทยค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะ อันนี้ขอไว้ก่อนนะคะ ไม่รู้อีกสองสามปีต้องมานั่งคุยกันอีกหรือเปล่า
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ